นี่ลูกช่วยดูแลพ่อใช่ไหมคะ

ลูกชายเนี่ยน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมค่ะคุณวราพร
แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นแผลกดทับด้วย

คุณแม่เนี่ยคือคุณแม่วันนาอายุห้าสิบเก้าปี

ยศทแสนอายุ ยี่สิบสาม ปีน้ำหนัก สามร้อย กว่าโลค่ะเนี่ย

แล้วคุณตามเนื้อตามตัวมีแผลกดทับแล้ว

ที่ต้นคอด้านหลังนี่เป็นแผลเยอะเลย
ไปไหนไม่ได้เป็นแบบนี้มาสามเดือนแล้ว
แม่บอกว่าหัวอกคนเป็นแม่สงสารลูกชายมากนะ

พอหายป่วยปั๊บน้ำหนักพุ่งพลวดมาอย่างรวดเร็ว

ขยับก็ลำบากนะแล้วนี่ดูแผลกดทับ
เอาฟังคุณแม่หน่อยค่ะที่ต้องดูแลลูกชายค่ะ
น้องเนี่ยเขาทรมานเขาไอ้เนี่ย
เวลาเขาปวดขึ้นมาอะไรขึ้นมาก็จะดิ้นอย่างเดียว
พลิกไปพลิกตัวแค่นั้นเอง

เพิ่งได้สองเดือนกว่า

โอ้โหสองเดือนกว่าเกือบสามเดือน

เนื้อเช็ดตัวดูแลเรื่องขับถ่าย

ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงรายได้ก็ไม่มี
เวลาจะพาลูกไปหาหมอทีก็ลำบากเหลือเกินค่ะ

สงสารแม่แม่น่ะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง

ดังนั้นใครอยากช่วยเหลือเราขึ้นเลขที่บัญชี